เรื่องของความเฮียนที่สะพานข้ามแม่น้ำบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซา

แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความเฮียนหรือความเมาอะเรื่องนี้

ผีสาวชุดแดงที่อยู่บนสะพานไปเข้าฝันเขา
ทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกเลยนะ

ใช่เขาถึงขั้นจะต้องมากระโดดลงที่แม่น้ำมากระโดดสะพานนี้

จะไปฉี่รถเสาที่สะพานด้วย

ไปเข้าฝันทำให้ครอบครัวแตกแยกเดี๋ยวลองไปดูค่ะ

อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนตรงไหน ชี้ดิชี้ดิ ตรงที่เดิมตรงไหนอะ ที่เดิมครับ ตรงเสาไฟเปล่า
เรามาจากไหนเนี่ย เคยมา เคยมาแล้วพี่ ได้แล้วเขาแตกแยกหมดแล้วเนี่ย เพราะมันนั่นแหละ อ้าว ตายใช่ไหมเออตายเองก็ได้ไหมเพราะผมแตกแยกเพราะ ทำไมทำไมเขาเขาทำอะไร ฝันเมียผม

คลุ้มคลั่งคล้ายคน

เกิดอะไรขึ้น บอกว่าจะไปคุยกับผีสาวชุดแดงที่อยู่กลางสะพาน เพราะ อืม
ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาไปนั่งกินเหล้ากับ

อยู่แล้วสาวชุดแดง

มือเรียกให้ช่วยแล้วก็กระโดดลงไปในแม่น้ำ

มาแล้วครั้งหนึ่งครั้งนั้นแหละยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
ม ตั้งแต่นั้นมา ผีสาว
ชุดแดงไปเข้าฝันภรรยา
เมื่อเวลาอันดับ

ครัวแตกแยก ช่วงที่ขับรถโรงงาน
ส่งของก็ต้องข้ามสะพานนี้ตลอดผีสาวชุด
แดงก็ยืนโบกรถให้จอดช่วยทุกครั้ง
เจอตลอดเลยเหรอ เจอตลอดทุกครั้งที่ขับรถ
ผ่านวันนี้เลยตัดสินใจ
เอาไงเอากันขี่รถจักรยานยนต์
มาหาผีสาวชุดแดงซะเลยมาหาเองเลยเขา

ผีสาวชุดแดงว่าต้องการอะไร
ผีอย่างนี้เลยเหรอจะมาคุยกับผีให้มันรู้
เรื่องกันไปแต่ถูกคนที่

เมื่อเวลาอันดับ

ควบคุมตัวเนี่ยนะคะนายยุทธนาคนนี้ก็
ทำท่าเหมือนกับจะพยายามกระโดดสะพาน

ทำท่าจะปัสสาวะรถเสาไฟแล้วก็ด่าด้วยด่า
ผีอะ ที่เราดูดเสียงดูด

นี่เขาเพิ่งไปมีพิธีปลดวิญญาณอะไรกันมา
ไม่ใช่เหรอ ใช่ไงแล้วเขา
สาวะตรงนั้นเลยเหรอ เขาแบบโกรธมาก
ไม่ไหวแล้วแต่สุดท้าย เจ้าหน้าที่ลาก
ตัวขึ้นรถตำรวจเลยค่ะไปโรงพัก
บางปะกงเลยค่ะครับแล้ว
ตำรวจก็ตรวจแอลกอฮอล์นายยุทธนาเลยค่ะ นายยุทธนาบอกว่า อืม
ไม่ได้ดื่มไม่ได้บอกว่าไม่เมานะบอกว่าผม

ตรวจแอลกอฮอลพอเป่าปุ๊บคุณผู้ชม

ห้าสิบ โอ้โห เยอะปะล่ะ

ตำรวจบอกนี่ดูนี่ยุทธนาดูนี่
พอเป่าปื๊ดมาแบบนี้ยุทธนายิ้มจ้า

แล้วก็บอกว่าผมไม่ได้ดื่ม

ไอ้ที่เห็นน่ะเห็นผีสาวชุดแดงจริงหรือเปล่า
เล่าให้ฟังหน่อยว่าผีสาวชุดแดงหน้าตาเป็นยังไง
เดี๋ยวลองฟังยุทธนาดูว่ายุทธนาจะตอบว่าไง
เขาเรียกผมใต้สะพาน
รถสูบบุหรี่เนี่ยผมมีบุหรี่อยู่ในกระเป๋าเนี่ย

บอกว่าน้องไปกับพี่ไหม
ผมก็งง ผมก็เลยนั่นแหละ
เจอใต้สะพานคราวนี้เจอใต้สะพานก่อนใช่ไหม
เดินขึ้นมาจากใต้ที่ผมเห็นที่บอกกันอะ
ได้คำเดียวนะ ไม่ไหวอย่าฝืน
ไม่ไหวก็นอนเถอะ
ธนาเอ้ยโอ้ยตายเนี่ยค่ะเราก็เลยให้คุณลำดวนคล้ายชาวนานักข่าวของเราไป
ที่สะพานข้ามแม่น้ำบางประกงอีกรอบ ไปคุย ครับ

ทนาเอาไว้เมื่อคืนนายนบพร

เราไปดูบนสะพานนะคะ เสาไฟ ครับ

มีการลงอัคระลงยันสะกดวิญญาณเอาไว้ก่อนหน้า

ทำพิธีอะแล้วก็มีอัคระลงยันเอาไว้จริงจริงอืมแต่ก็

แล้วทำไมยังมีคนเห็นผีสาวชุดแดงซ้ำอีก
กู้ภัยก็เลยบอกว่าอ๋อยุทธนาเมื่อคืนน่ะเหรอ
ที่เขารีบไปช่วยเนี่ยนะ เมา
กู้ภัยบอก เมา อารวาส บอกแต่ว่าจะคุยกับผีสาวชุดแดงอย่างเดียวเลย
นั่งอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็มองขึ้นไปบนสะพาน
ก็คือมีอาการแบบมันเริ่มมีอาการแบบเหมือนอยากจะกระโดดน้ำอะเหมือนอาการคุ้มข้างเขาอะ
แล้วก็พอดีมีพวกทอดแหอยู่ก็ช่วยกันจับตัวไว้ช่วยกันล็อกไว้
อยู่แล้วก็เสร็จแล้วก็ลากออกไปออกไปตรงนู้นก่อนครับ
ในนี้ก็คือดิ้นลนยังไงก็จะขึ้นไปบนสะพานให้ได้ครับ
สาวเสื้อแดงคือไปอารวาสเขาทำให้ครอบครัวเขาแตกแยก
เหมือนไปเข้าฝันเข้าอะไรกับครอบครัวเขากับเมียเขาอะไรอย่างนี้ฮะ
เขาก็เลยก็จะมาถามว่าให้รู้เรื่องว่าจะเอายังไง ก็คืออยากจะขึ้นไปบนสะพานนะครับ
คุณลำดวนก็ลองไปถามชาวบ้านแถวนั้นต่อนะฮะอ่าวันนี้ลงพื้นที่ไปหลังจากที่เกิดเหตุอ่า
เสื้อแดงนี่คือคุณลำดวนนะฮะผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

ไม่ใช่ไม่ใช่หญิงชุดแดงอะไรที่ยุทธนาเขาเจอนะฮะอันนี้คุณลำดวน
ส่วนนี้คือชาวบ้านอีกคนนึงที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
ก็บอกว่าก็แถวนี้ก็มากระโดดน้ำฆ่าตัวตายกันบ่อย
ได้ยินกันมานานแล้วเรื่องของผีสาวชุดแดง

รู้สึกเสื้อแดงจะไม่ไปไหนเลยจะเรียกบ่อย

เสื้อแดงอะ แล้วตัวตัวคุณแม่เอง เชื่อ เพราะเจอบ่อย เห็นตั้งแต่เด็กมาเลยอะ มีจริงนะไม่ใช่มีไม่จริง
ก็แล้วแต่ความเชื่อนะแต่ละคนก็ประสบการณ์แตกต่างกัน
ส่วนยุทธนานะฮะสพบังปะกงบอกว่าพอสั่งเรียบร้อยมีสติก็ปล่อยกลับบ้านไปแล้ว
เจ้าตัวบอกขี่จักรยานยนต์มาผมขี่จักรยานยนต์มาหาเลย
จักรยานยนต์อะไรมาจากไหนอะ ก็ดีแล้วไม่งั้นโดนเมาแล้วขับอีก